ของกินหวาน ของกินหวานหวานเหรอ
มีไหมคะถ้าเรื่องหวานแล้วต้องยกให้ผม
เพราะผมเคยเป็นเบาหวานมาก่อน
รักษาหายเหรอคะหรือตัดขาไปหรือยังไง

นี่จะพาไปดูนี่กับของหวานแสนอร่อยกับลีลาของพ่อค้าที่เด็ดจริง
ริง โอ้ เป็นไง

เขาบอกว่าวิธีการดีดวุ้นออกมาของพ่อค้าคนนี้ไม่เคยพลาดเลย

ลงบลัก ลงถุงนี่แหละ ลงถุง
ก็ดูสิแม่นสักขนาดนี้พี่เขายิ้มแบบเหมือนโชว์มายกลน่ะ
ไม่มองด้วยนะคุณดูสิดูตาเขาดิ ไม่ธรรมดาไม่ธรรม

ก็ลีลาไม่ธรรมดาโยนวุ้นขึ้นฟ้าจนหลายคนเขาเรียกว่า วุ้นลอยฟ้าขั้นเทพ
สุดยอดจริงคุณลุงท่านนี้ขายอยู่แถวสาธุประดิษฐ์พระรามสามจะเป็นรถเข็นที่ขายแบบนี้แหละครับ
ขายมานานถึงยี่สิบกว่าปีแล้วนะ แล้วถามว่าไอ้ราคาวุ้นแบบเนี้ยยังไงกันบ้าง อู้
เขาบอกว่าเป็นแบบธรรมดานะก็ขายชิ้นละหนึ่งบาทส่วนวุ้นกะทิจะขายชิ้นละสองบาท

ไม่แพงยุคนี้นะ ถูกมากเลยแหละจะบอกให้
หากินกันได้ง่ายแบบนี้นะครับกับราคาถูกๆซึ่งคุณลุงเขาทำเองกับมือทุกอัน
วุ้นทุกชิ้นทำเองหมด เวลาทำก็ประมาณแบบอย่างนี้ ทำไปเต้นไป

ดูนะคือใส่มงใส่หมวกป้องกันเส้นพงเส้นผมล่วงด้วย
ต่อไปต้องใส่ที่กันตรงไอ้นี่เลยนะตรงหนวดเขาด้วยนะ
คือที่เต้นไปเนี่ยรอรอให้วุ้นมันแข็งตัว

แล้วล่ะครับใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวถนนสาธุประดิษฐ์พระราม
ใครที่เคยชิมก็มาเล่ากันได้ว่าเออวุ้นของคุณลุงเนี่ยอร่อยเด็ดขนาดไหน

อยากดูอยากดูวุ้นลอยฟ้าขั้นเทพ
ยี่สิบปีแล้วนะขายมาแปลว่าโอ้โหต้องเด็ดแหละ
ใครลองไปชิมแล้วก็บอกกันมาได้นะคะ